เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว

ที่นครราชศรีมาผมพาไปนี่ฮะถนนข้าวต้มมัด
เขามีการเปิดงานที่ถนนข้าวต้มมัด
เป็นการสืบสารประเพณีวัฒนธรรม
ในช่วงเทศกาลสงกรานกันแบบนี้นะครับ

แต่ว่ามีการแจกข้าวต้มมัดฮะ
จำนวน หนึ่งพัน มัดให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน

ทดแทนการสาดน้ำสงกราน
เป็นไอเดียใหม่ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
โดยถนนข้าวต้มมัดเปิดตั้งแต่เมื่อวาน

มีการให้ส่งน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ
แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน

แหล่งการค้าของชาวอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา

ไปเที่ยวที่นี่ได้เลยเขาแจกกันทุกวันในช่วงนี้นะครับ

ต่อกันที่อุบลราชธานี
เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำดับร้อนที่ภูกระแตฮะ
สวยฮะเพราะภูกระแตเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ
คลายร้อนริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินทร
ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ
สำหรับภูกระแตตรงนี้คุณ เนี่ยดูสิมันเป็นเหมือนกับโขดหินใช่ไหมแล้วมันก็ยื่นๆเข้าไปข้างในแบบนี้ เป็นโขดหินยื่นลงน้ำนี่ดูไป
ดูมานึกว่าเที่ยวทะเลซะอีก แต่ ไม่ใช่นะฮะนี่อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรนะครับก็บรรยากาศก็มี นักท่องเที่ยวเนี่ยพาคนในครอบครัวมาเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนในวันครอบครัววันนี้นะฮะแล้วก็แต่ละครอบครัวบอกว่ามาเที่ยวแบบนี้พวก ใช่
พวกดิฉันก็ระวังเรื่องของโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับ
ปีนี้แม่ก็ต้องระวังเจ้าของหลายขึ้นครับ การออกจากบ้านล้างแอลกอฮอล์จากใส่มงใส่แมสจังซี่ครับก็ ป้องกันเจ้าของกลับไปบงไปบ้านก็ต้อง มึงอากาศ

ก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมนำนะครับ

ส่วนใครจะไปเที่ยวภูกระแตนะครับ

เพราะว่าระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินทรน้ำลดลง
ทำให้โขดหินโผล่พ้นน้ำสามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ
แต่ว่าถ้าเข้าสู่ฤดูฝนต้นฤดูหนาว
ระดับน้ำจะสูงขึ้นแล้วก็ไหลท่วมพื้นที่เป็นบางจุด
จึงไม่เหมาะที่จะเล่นน้ำนะครับ
ข้ามไปดูภาคตะวันออกกันบ้างที่ตลาดนัดอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด

เพราะว่าประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา

แม้ว่าปีนี้ทางอำเภอบ่อไร่จะมีมาตรการ

แต่ประชาชนก็เข้าใจถึงสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับ
เพราะว่าโรคโควิดสิบเก้าก็ต้องเฝ้าระวังด้วย
ทางการห้ามเล่นน้ำพวกเขาก็ไม่เล่นน้ำนะครับ
ค่ะช่วงนี้นะสงกรานปีนี้

ร้านที่เขาขายพวกพวงมาลัยดอกไม้สด

แล้วราคาดอกมะลินะจากเดิมโลละประมาณ
พุ่งขึ้นไปโลละแปดร้อยคุณผู้ชมคิดดู

นี่เราไปกันที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
คนมาซื้อพวกพวงมาลัยดอกไม้สด
น้ำอบน้ำหอมเนี่ยเอาไปไหว้ขอพรผู้ใหญ่นะคะ

แม่ค้าบอกว่าปกตินะดอกมะลิโลละสามร้อย
ปีนี้มันแพงขยับขึ้นมาเป็นโลละแปดร้อย
นี่แพงมาตั้งแต่วันที่สิบเมษาแล้วนะ
ราคาพวงมาลัยพวงเนี่ยพวงเล็กเนี่ย

นี่ก็ต้องเพิ่มราคาเท่านึงเหมือนกันเป็นพวงละสี่สิบ

เข้าใจว่าเนี่ยช่วงหน้าเทศกาลนะคะ ครับ
คุณผู้ชมฮะเรามาต่อกันที่ที่ไหนดีคุณ

ค่ะพากันไปต่อนะคะที่นี่
ก็คือที่วัดสมันใต้
พาคุณผู้ชมไปดูค่ะวัดสมานรัตนารามที่ฉะเชิงเซา
ดูสิปกติเรื่องของการประพรมน้ำมนต์เนี่ย

แต่เนี่ยเป็นการดูดมาและใช้งวงพรมน้ำมนต์แบบนี้คุณสืบสกุล

ใช่ค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะ
ซึ่งที่ฉะเชิงเซานี้วัดสมานรัตนารามเนี่ย
เขาจัดขึ้นเป็นการสร้างความสุขความสนุกสนานให้กับประชาชน
บรรยากาศก็คึกคักนะชาวบ้านเขาไปไหว้พระพิคเนตปางนอนเสวยสุข
พระพิคเนธองค์นี้ถือว่าเป็นปางนอนสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในไทยเลยค่ะ
ปกติแล้วนะเขาจะต้องมีการต่อแถวกันยาวแล้วก็เข้าไปประพรมน้ำมนต์ข้างในใช่ไหม
แต่ปีนี้ทางท่านเจ้าอาวาสให้ลูกช้างแสนรู้จากสวนช้างไอยรา คชาชาติเนี่ย
เอางวงดูดมาแล้วก็พรมน้ำมนต์แบบนี้แล้วก็มาที่ลานข้างนอกเนี่ยค่ะมันโล่ง
กราบไหว้พระพิคเนธนะ ใช่ค่ะเนี่ย
พอมารับน้ำมนต์แบบนี้ก็อยู่ในลานโล่งก็อาจจะไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปอยู่ในที่แออัดต่อคิวคนเยอะนะคะ

คุณผู้ชมฮะเราดูเรื่องของ